ดูเหตุการณ์ที่มีชายวัย สามสิบห้า ปีเขาหนีการจับกลุ่มเรื่องของข้อหายาเสพติดไปซุกซ่อนตัวอยู่ในป่า
พอผ่านไปกลายเป็นศพคุณผู้ชมมีรอยที่สัตว์เนี่ยกัดกินร่างกายเต็มไปหมดเลยนะครับ
เป็นสภาพศพของนายสุรศักดิ์นำมาอายุสามสิบห้าปีนะฮะ
ไปพบในพงหญ้าในป่ารกทึบข้างชุมชนซอยสุขสวัสดิ์สามสิบเก้าครับ ที่ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันนะฮะ
สภาพศพนี่โอ้โหอยู่ในก่อย่าที่รกแล้วก็หนาทึบ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำร่างออกมาด้านบนได้นะครับ
แล้วก็ไปพบบาดแผลคล้ายกับถูกของมีคมและถูกกัดชิ้นเนื้อตามแขนขามากมาย
ก็สันนิษฐานว่าอาจจะถูกสัตว์เลื้อยคลานจำพวกตัวเงินตัวทองมากัดกิน นะฮะ
ทางด้านของนางสาวสวรักษ์โตใหญ่ภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย
ธันวาคม ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองเข้าไปปิดล้อมพื้นที่ชุมชนไปตรวจค้น
ตอนนั้นสามีกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านอยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
เขาเสพยามากลัวถูกจับกลัวความผิดก็เลยวิ่งหนีออกจากบ้านพักไปนะครับ
แล้วก็เข้าไปมุดตัวตรงจุดที่เกิดเหตุแล้วก็หายตัวไปเลย
แรกตัวเองก็ไม่เอกใจอะไรที่หายตัวไปแล้วคิดว่าอาจจะหลบหนีไปแล้วไปอยู่บ้านเพื่อนต่างๆนะครับ
จนมาเมื่อวานผิดสังเกตเอ๊ะทำไมไม่ติดต่อกลับมาติดต่อไม่ได้
โทรศัพท์ถามไปยังเพื่อนก็ไม่มีใครเจอตัวก็พากันเดินตามหาสุดท้ายเอ๊ะได้กลิ่น
กลิ่นอะไรกลิ่นเน่ามาจากไหนแล้วก็ไปเจอตามที่กลิ่นโชยมา
เบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะเกิดหมดแรงขณะที่หลบหนีอยู่แล้วก็
ถอยออกจากป่าไม่ได้คือหมดแรงไปแล้ว
จนเกิดภาวะช็อกหัวใจวายเฉียบพันธุ์
ส่วนแบบแผลที่พบนั้นอาจจะถูกตัวเงินตัวทองกัด
ซึ่งจะได้ส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจต่อไปนะครับ